ร้องได้ให้ล้าน

เหมือนดังคนไข้รอยา
อยากให้เธอรู้ว่า
มันทรมานเหลือเกิน โอ้ยหวานจริงๆ นะฮะ
ประมาณนี้ได้ดีมากเลยนะฮะเสียงหวาน

นะเอาละครับมา

น้องมิ้วนักสู้รุ่นจิ๋วของเรานะครับ
ร้องไปแล้วน้องมิ้วร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท
น้องมิวร้อง
ครับ
ได้
เก่งมากเลยคนเก่งของแม่
ร้องได้ให้ล้าน
ดีใจจังเลยอะ มานิ่งมาเงียบ
มาแบบไม่กล้ามาแบบกลัวกลัวมาแบบ เสียน้ำตา
มาแบบรักคุณแม่มีครบรถจริงและตอนนี้
ไม่ได้มีแค่นั้นค่ะมีความเข้มแข็งบวกมาด้วยค่ะ
และยังมีตังค์ด้วยค่ะตอนนี้รับแล้วแปดหมื่น
แปดหมื่นบาท แปดหมื่นบาท สัญญาบ้านทุ่งวิรดาวงเทวัน แปดหมื่นค่ะ
นี่คนนี้แน่นอนนะครับวิรดาวงเทวัน ชื่นใจอะค่ะ
ครึ่งทางมาได้รับไปแปดหมื่นเหลืออีกครึ่งทางหลัง
อีกห้าเพลงค่ะกับอีกสามตัวช่วย เยี่ยมมากค่ะ
มีโอกาสลุ้นเงินล้านนะคุณแม่ ถ้าไม่เงินล้านก็เป็นเงินหลายแสนแล้วครับ
ค่ะผมว่าเพราะว่าเพลงหน้าเนี่ยหนึ่งแสนจากนี้ไปหนึ่งแสนสองแสน
สามแสนห้าแสนหนึ่งล้านบาท คุณแม่ค่ะ นะครับ
เช่าบ้านอยู่มาตลอดเลยเหรอคะ ค่ะ ไม่เคยมีบ้านของตัวเองค่ะ
ค่าเช่าห้องเดือนเท่าไหร่นะคะเดือนละพันค่ะ หนึ่งพันบาท
พันหนึ่งนี่ถือว่าตึงไหมคะสำหรับครอบครัวที่จะต้องจ่ายค่าที่อยู่อาศัย
ตึงค่ะเพราะมันไปรวมกับค่าน้ำค่าไฟด้วยก็แทบจะไม่เหลือ
แทบจะไม่เหลือสองพันได้คุณแม่ค่ะมีเงินเก็บบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะยังเป็นหนี้ด้วยซ้ำจะเอาที่ไหนไปเก็บ
เคยมีเงินเก็บไหมคะคุณแม่ ก็เมื่อก่อนตอนที่ยังเอ่อ
ไม่ป่วยหนักก็ยังโอเคอยู่ค่ะ เคยมีเงินเก็บมากสุดเท่าไหร่คะคุณแม่
ก็พันสองพันอะไรอย่างนี้ค่ะ ลองมองนึกย้อนไป
ตอนที่ลำบากกันมากมากกับแม่เลยมีเรื่องลำบากอะไรที่มัน
มันติดอยู่ในใจเรารู้สึกแบบโอ้โหมันลำบากจริงเลยบ้างไหม?
ค่ะ มีอยู่บ่อยก็คือ การที่แม่ทำงานเนี่ย
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แม่ยังไม่ป่วย ก็อาการที่แม่ทำงานเนี่ย
ก็จะไม่ได้หนักหนาอะไร แต่ที่หนูติดใจก็คือพวกลูกค้าค่ะ
คือเขาจะไม่มาเอา สั่งไว้ ค่ะแล้วก็ทิ้งผ้าไว้ที่บ้าน
หนูเลยไม่ไปเอาจนแม่ต้องไป ถ่ายเอกสารตั้งไว้ว่า
ค่ามัดจำครึ่งหนึ่งแล้วภายในสองเดือนนั้นถ้าไม่มาเอาก็คือ
จะไม่รับผิดชอบ จะกลายเป็นของพวกเราไปเลย ค่ะ
คุณแม่ล่ะคะช่วงไหนที่มันติดตาตึงใจเราค่ะคุณแม่
ก็เป็นช่วงที่ป่วยค่ะป่วยแล้วก็คือ ต้องกินต้องใช้กันทุกวัน
แต่ไม่มีเงินเข้ามา นี่ก็จะรู้สึกว่าโอ๊ย
พรุ่งนี้จะเอาอะไรกินเข้าไปเนี่ย ต้องพยายาม
คือเหมือนที่เขาบอกว่าป่วยได้ตายไม่ได้ค่ะ
แล้วมิ้วไปโรงเรียนเนี่ยคุณแม่ให้เงินไปกี่บาทครับ
ให้ไปยี่สิบบาทค่ะ ค่ะพอรุ่งขึ้นถามว่า ยี่สิบบาท
น้องเอาตังค์ไหมคะไม่ต้องค่ะแม่ยังมี
คืออาทิตย์ก็ยี่สิบบาทนั้นนะคะยังอยู่ในกระเป๋าทั้งอาทิตย์ไม่ใช้เลย
จริงเหรอมิ้ว ไม่ซื้ออะไรสักนิดเลยเหรอ ค่ะ
คือถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องใช้ค่ะแล้วเรื่องจำเป็นนั้นก็คือพวกเครื่องเรียน
เครื่องเรียน เท่านั้น เครื่องยืม ไปแล้วหายหรือว่าทำหายอีก
ปากกาหายไม้บรรทัศน์หายค่ะสมุดหายค่ะ
หรือบางทีก็คือหมึกหมดกระดาษถูกฉีกขาดอะไรแบบนี้
อันนี้คือเรื่องจำเป็นจริงถึงจะใช้ ค่ะ แม่พาไปตลาด
แม่บอกว่าฮ่าเงินไม่มีทำไงดีแม่ที่ยี่สิบหนูมีเอาไหม
นี่ สุดยอดเลย จิตใจดีนะ ขอบคุณค่ะ
ความคิดก็ดีด้วย แม่สอนมาดี โตกว่านี้ต้องเชื่อแม่แล้วฟังคำสอนของแม่นะ
ต้องดีอย่างนี้ไปเรื่อยนะอย่าเปลี่ยนไปนะเสียดาย นะ ค่ะ ค่ะ
สัญญากันมาก่อนว่าจะไม่เปลี่ยนไปนะจะดูแลแม่นะและจะเป็นคนดีและจิตใจงดงามอย่างเงี้ย
น่ารักอ่อนหวานอย่างนี้นะเป็นไปเรื่อยนะคะลูกนะ
ขอให้หนูพบเจอแต่สิ่งดีนะคะนะ จริง เด็กดีจริง
คนดีก็ต้องได้รับผลดีตอบนะด้วยการได้แข่งกันต่อไป
เพลงหน้าเท่าไหร่คะคุณป่า โอ้โหเพลงที่หกครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
เป็นการเริ่มต้นของเลขหกหลักจากนี้ไปนะฮะจะไม่มีต่ำกว่านี้จะขึ้น
เรียกว่าเป็นเท่าทวีคูณจากหนึ่งแสนเป็นสองแสนเป็นสามแสน
เป็นห้าแสนโอ้โหและเป็นหนึ่งล้านบาทในเพลงที่สิบหวานเจี๊ยบ
ใครจะรู้นักสู้รุ่นจิ๋วเนี่ยร้านยังไม่เคยแตกมาก่อน นั่นน่ะสิ
อาจจะเป็นมิ้วก็ได้คุณผู้ชมมา ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
เพราะว่ามาถึงครึ่งทางหลังแล้วมาเริ่มกันที่เพลงที่หกครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท อินโทรเพลงที่หก มาเลยครับ
เพลงเร็วนะครับขึ้นมานะฮะแอบแอบชำเรืองมองไปทางน้องมิ้ว
น้องมิวก้มหน้าแล้วก็เงยหน้าขึ้นมามองไปทางคุณแม่แล้วก็
สถิติถูกพังแล้ว ต้องใช้ตัวช่วยแล้วค่ะ สถิติถูกพังแล้วคืออะไรคะ อ๋อ
เพลงนี้รู้จักไหมคะ ร้องได้บ้างไหม รู้จักค่ะ อืม
คือร้องได้เฉพาะท่อนฮุกอะค่ะ ร้องได้เฉพาะท่อนฮุกนะคะณตอนนี้นะคะ
ตัวช่วยที่ช่วยได้จริงเลยก็คือข้ามเพลงนี้ไปเลยหรือเพลงเก่ง
มีสองอันต้องการสองในหกแต่เราเลือกได้ต้องสาม เลือกได้ตั้งสามแผ่น
ถ้ามันไม่เลวร้ายจนเกินไปเนี่ยมันก็ไม่น่าที่จะหลุดรอดไปได้ ค่ะ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
ยังไม่ได้ใช้เลยมีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นป้าย

เอาละ
ตัดสินใจใช้ตัวช่วยเป็นครั้งแรกนะครับ
ตั้งแต่ร้องเพลงมาทั้งหมดห้าเพลง
เพราะฉะนั้นถ้าเลือกออกมา
แล้วเป็นแผ่นที่มันข้ามไปเลย
ก็โชคดีจริงคือไม่ต้องเปิดเยอะ
เปิดแค่แผ่นเดียว แล้วได้หนึ่งแสน

ไปสู่เพลงที่เจ็ด สองแสนเพลงที่แปด สามแสน

แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก

เมื่อกี้เนี่ยแอบมองเหมือนแบบ ทำสมาธิหลับตา

อธิษฐานว่า พ่อคะ
ที่อยู่บนสวรรค์ขอให้หนูเลือกได้
ถูกตามที่หนูต้องการแล้วก็
ขอในแรงอีกคนนึงค่ะ ให้หนูได้ ข้ามไปเลยหรือว่าอะไรก็ได้ที่มัน
ไม่ต้องเปิดเยอะหรือว่าให้หนูได้ผ่านเพลงนี้ค่ะ

ไม่เสียหายครับได้ เปลี่ยนเพลงครับ
โอเค ไม่แย่ไม่แย่

เอาล่ะ เป็นยังไงคะเพลงนี้
เหมือนกับเพลงบอกก้าบอกครูเลยค่ะ
มันเขินมันเขินหรือเปล่าใช่ไหม

เขินแต่ร้องได้โล่งใจนึกว่าโอ้โหเขินแล้วร้องไม่ได้

เหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่น
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

นั่นหมายความว่าจะใช้สิทธิ์

แรกนั่นก็คือสิทธิ์เปลี่ยนเพลงใช้เพลงที่จะเปลี่ยนร้องแทนเป็นเพลงที่หก
ก่อนจะร้องอยากจะบอกอะไรคุณพ่อที่อยู่บนสวรรค์มั่ง
พ่อคะ ถ้าเกิดว่าหนูจบเพลงนี้ไปหนูจะไปซื้อเสื้อผ้า แล้วก็เผาไปให้พ่อใส่นะ
ขอให้โชคดีนะครับมิ้วนะครับ
เพลงที่หกครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หกเพลง มาครับ
ลุยค่ะ สมาธินะ
แล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนราไปเจอสาวโนราชาวโนราเลยจอย
อยู่ดงสายเดียวก็เกี่ยวเอวลอยทิ้งให้คนคอยนั่งใจลอยน้ำตาคลอ
ยายพี่ไม่จำพี่ไม่จำสัญญาบอกไม่นานลบมาถึง
เวลาสู่ขอ อยู่ในเมืองใหญ่หาเงินมาให้พอ
หนุ่มเมืองสตอใหญ่น้อลืมสัญญา
นุ่มตายเขาว่าใจแข็งหัวใจเคยแกร่งละเหมือนดังหินผา
วันนี้ใจกร่อนเมื่อเจอสาวโนราทิ้งสาวโนราให้น้ำตาตกใน
น้องเจ็บหัวใจเจ็บหัวใจอย่างแรง
เมื่อพี่มาเปลี่ยนแปลงเสียแรงที่ไว้ใจ
ยิ่งคิดยิ่งเศร้านั่งกอดเข้าเดียวได้
สาวโนราปักใต้ต้องพ่ายสาวโนบรา ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต